ส่วนเมื่อวานนี้นะครับก็มีการแข่งขันเหมือนกันนะครับที่ประเทศไทยนะครับในการแข่งขันปีฟุตซอลเวิลด์คัพนะครับ
ซึ่งเป็นการแข่งขันในรอบชิงชนะเลิศซึ่งทีมชาติไทยพบกับทีมชาติอิหร่านเบอร์หนึ่งของเอเชียแล้วก็เป็นเบอร์หกของโลกนะครับ
ซึ่งผลปรากฏว่าทีมชาติไทยเองก็ต้านความแข็งแกร่งของอิหร่านไม่ไหวนะครับก็แพ้ไปหนึ่งประตูต่อหกนะครับ
ในช่วงเดือนกันยายนและก็ตุลาคมที่จะถึงนี้ที่ประเทศลิทูเนียครับ

ก็เดินทางมาแข่งขันถึงวันสุดท้ายครับเป็นคู่ชิงชนะเลิศ
พบกับอีรานเบอร์หกของโลกแล้วก็หนึ่งของเอเชียครับ
อิรานี่ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมเลยนะครับ

จากราฟิกเอปูกับเบซานฮาซิมี
ก็ช่วยกันทำคนละสองประตูแล้วก็อีกหนึ่งลูกเนี่ย

ส่วนไทยได้คืนจากนัทวุฒิหมัดยาลานครับ
ก็จบเกมฟุตซอลไทยแพ้อิหร่านไป หนึ่งประตูต่อห้านะครับ
ลูกนี้ของนัทธวุฒิมัญญาลานก็ถือว่าเป็นลูกปลอบใจนะครับ

รองแชมป์ไทยที่สามเป็นอุสเบกิสถาน

ที่หกโมซัมบิกที่เจ็ดลิทูเนียแล้วก็ที่แปดโกโซโว
ส่วนผู้เล่นทรงคุณค่าได้แก่สุภวุฒเถื่อนกลาง
นักเตะของทีมชาติไทยนะครับ

หลังประกาศยกเลิกสัญญาจ้างอากิระนิชิโนกุญซือ

เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับ
ล่าสุดบรรดานักเตะทีมชาติไทยก็ออกมาแสดงความรู้สึก
ผ่านโซเชียลมีเดียถึงอดีตกุญสือรายนี้
เป็นจำนวนมากนะครับไม่ว่าจะเป็นสหรัฐอยู่เย็น
เจริญศักดิ์วงกรสุพนัทเหมือนตาสุพรรณทองสง

ล่าสุดก็มีกันธนวัฒน์ซึ่งจิตถาวร
ที่ให้โอกาสติดทีมชาติไทยด้วยนะครับ
สำหรับนิชิโนก็เข้ามารับตำแหน่งกุญสือทีมชาติไทย

แล้วก็ถูกปลดในเดือนเดียวกันในปีนี้นะครับ
รวมเวลาก็สองปีนะครับ
ชิง แชมป์ เอเชียรอบคัด เลือกใหม่อีกครั้งนะครับ We have here
หลังจากที่ทีมชาติเกาหลีเหนือประกาศถอนตัว

การจับสลากครั้งใหม่จะประกอบด้วยทุกทีม

แล้วก็ทีมที่เป็นเจ้าบ้านของกลุ่มนั้น

และการเตรียมการของชาติเจ้าภาพ

โดยการจับสลากใหม่จะมีขึ้นวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคมนี้

ส่วนการแข่งขันฟุตบอล ยู ยี่สิบสาม ปีชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือก
แข่งขันระหว่างวันที่ ยี่สิบสามถึงสามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้
ที่ประเทศมองโกเลียนะครับ